สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับส
มรสุมทำเรืออับปางชาวประมงลอยคอกลางทะเลข้ามคืนส่วนแพคาเฟ่กลางทะเลก็ระทึกเช่นเดียวกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอะไรอย่างไรบ้างต้องดู
ภาวะเจอชายคลุ้มคลั่งอารวาสจนชาวบ้านแตกตื่นใครจะสยบได้ต้องติดตาม
ไปดูการปอกมะพร้าวมือเปล่าร้อนก็ปอกได้
ว่าแต่เขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

โอ้โหกรี๊ดกราดเกลียวกราวรอเลยนะ

กลับมาในเบรกนี้นะครับก็ฝากเตือนคุณผู้ชมกันหน่อยละกัน
เพราะว่าในช่วงนี้หลายคนหลายอาชีพ

อาจจะมีการเดินทางไปต่างจังหวัดไปทงไปเที่ยวอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะ
แต่เรื่องของเรื่องที่จะฝากเตือนคือเรื่องของอุบัติเหตุ
บนท้องถนนนี่แหละครับมีรถกระบะคันหนึ่งก็ขับของเขาอยู่ดี
อยู่ก็เซไปเซมาแล้วก็เลี้ยวเข้าเกาะกลางถนนเลยครับ
โอ้โห เจอแบบนี้ช็อกนะคุณชิสา
ขับตามมานี่ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
จริงเนี่ยเห็นแล้วจุดเริ่มต้นเซไปเซมา

เป็นอุทาหรณ์กันไม่ว่าจะเหตุผลอะไรนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังถ้าหลับในจริงก็แปลว่าง่วง
ถ้าง่วงก็จอดนอนพักดีกว่า
เข้าข้างทางดีกว่าจะแวะปงแวะปั๊บอะไรก็ว่าไป
ดีกว่าจะทนฝืนแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ

เกิดขึ้นบนท้องถนนแล้วเกิดขึ้นในช่วงเวลาฝนตกด้วยค่ะ

เขาถ่ายโพสต์คลิปนี้นะคะ
จากกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้
คุณดูมอเตอร์ไซค์กับรถคันสีขาว

เหมือนกับว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

แล้วเหมือนจะหักหัวเข้าหานิดหน่อย
เดียวกันรถคันขาวเนี่ยก็หักขวามาชน
จนทำให้รถมอเตอร์ไซค์เสียหลักเหมือนกัน
ก็ยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ

ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุเหมือนกัน

หรือคนในรถเองฝนมันตกบางทีเนี่ย

หยดน้ำที่มันเกาะอยู่ข้างทางข้างถนนเนี่ย

มันก็ทำให้การขับรถเนี่ยควบคุมยากขึ้น

ดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
ช่วงนี้นะคะไม่พูดถึงโควิดคงไม่ได้
ยังไงก็ยังคงเป็นโรคระบาดที่เรากลัว

จริงค่ะแต่ว่าหลายคนนะก็ลดความกังวลไปบ้าง
แต่อย่าประมาทเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะทุกวันนี้มันมีการพัฒนาสายพันธุ์เหมือนกัน
จากเดลต้ามาโอมิครอนถูกไหม
จุดสอง ตอนนี้มันจุด สี่จุดห้า ไปแล้วอะ
แล้วความน่ากลัวของมันคือมันแพร่เร็วที่สุดนะคะ
เดี๋ยวมาฟังข้อมูลเรื่องนี้เราจะได้ไม่ต้องประมาทกันนะคะคุณผู้ชม
เรื่องราวของโควิดเนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวใกล้ตัว
เป็นเรื่องราวที่เราต้องยังคงระมัดระวังกันอยู่
ตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นในประเทศไทยค่ะ

โควิดสายพันธุ์นี้ระบาดเร็วและติดง่ายขึ้นนะ
เอาอย่างนี้บอกเลยว่าถ้าใครได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้ว
ถ้าติดขึ้นมามีโอกาสน้อยกว่าที่จะ มีความรุนแรงมากกว่าคนที่ไม่ได้ฉีด
ส่วนคนที่ติดโควิดสิบเก้ามาก่อนหน้านี้ถือว่ามีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติแล้ว
ดื้อต่อภูมิคุ้มกันของร่างกายและหลบภูมิเก่ง

สามารถแพร่เชื้อต่อได้อีกถึง สิบแปดจุดหก คน
นั่นหมายความว่ามีโอกาสแพร่เชื้อได้อีกถึงเกือบสิบเก้าคน

ถือว่าแพร่เร็วกว่าสายพันธุ์อื่นเยอะเลย
ดังนั้นนะคะฟังข้อมูลนี้แล้วก็
อย่าได้เรียกว่าอย่าตื่นตระหนก

เพราะโควิดมันยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่
แม้จะถูกประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็ตามเนี่ยนะคะ
ดังนั้นสวมหน้ากากอนามัยตลอดแล้วกันนะคะ

ล้างมือบ่อยหรือว่าฉีดสเปรยแอลกอฮอล
รวมถึงฉีดวัคซีนกันด้วยนะ
ตอนนี้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
เขาเปิดให้ฉีดฟรีอยู่จนถึงตลอดสิ้นเดือนกรกฎาคม
วอคอินไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังต้องการฉีดเพิ่ม
เข็มกระตุ้นที่สามเข็มที่สี่ที่ห้าหรือเข็มที่หก

หรือใครยังมีความกังวลผมว่าก็ต้องไปปรึกษาแพทย์
เพราะว่าแต่ละคนสภาพร่างกายมันไม่เหมือนกัน
มีโรคประจำตัวอะไรไหม ค่ะลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะ ใช่ไหม
กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ ต้องครับ

มาวันนี้จะนำเสนอในเรื่องราวการปอกมะพร้าว
แต่ปอกมะพร้าวธรรมดาไม่ได้หรอก
ใช่เป็นมะพร้าวร้อน

ทำได้อย่างไรติดตามกันเลยในช่วงของ

สวัสดีครับคุณผู้ชม
วันนี้จะพาไปจังหวัดสมุทรสงคราม
เพราะได้ข่าวมาว่ามีเจ๊คนหนึ่ง
ปอกมะพร้าวเผาร้อนด้วยมือเปล่าได้
จะจริงหรือไม่ตามไปดูกันครับ
สวัสดีครับคนไทยเจ๊ตาคันนี้
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะเชิญจ้าอ้าว โอ้สวัสดีครับโอ้
คุณผู้ชม เจอแล้ว ครับเจ๊ตาตัวเป็นๆ เชิญ ค่ะ
ชื่อว่าร้านเจ๊ตาสีน้ำ
เดี๋ยวมันเป็นน้ำแบบที่ผมคิดหรือเปล่าครับเนี่ย เอ้ยน้ำมะพร้าว ทำไมถึงชื่อว่าเจตาสีน้ำครับ โอ้ น้ำอะไรคะ อ๋อค่ะ พอดีมีลูกสี่คนนะคะ แล้วนามสกุลจะเป็นน้ำฉ่ำก็เลยเอาตัว

เลยเป็นเจ๊ตาสี่น้ำ คุณผู้ชมน่าสนใจน่าสนใจเจ๊กำลังเผามะพร้าวเอาเป็นว่าเดี๋ยว
ผู้ชมครับไปดูขั้นตอนการเผามะพร้าวเลยครับ เจ๊ตาครับมะจ้า

อะไรบ้างฮะ อ่า มันมีอยู่สองพันนะคะ มีพัน น้ำหวานกับพันน้ำ
หอมค่ะเนี่ยอันนี้คือน้ำหวานนะคะ แบบว่าทรงจะเรียวๆนิดนึง ค่ะ ครับ อ่า
แล้วกระซ้านี่เขาจะเล็กค่ะ ค่ะ เล็ก เจ๊ครับเมื่อกี้ได้
ยินเจ๊พูดว่ากระช้ากระช้าคืออะไรครับ อ๋อก็คืองวงของเขา
เนี่ยค่ะ อันนี้คือน้ำหอมค่ะ ลูกเขาจะใหญ่ค่ะ แล้วเขาจะมีลายซ้านี่เขาจะ

ฟังเจ๊ตาพูดถึงมะพร้าวแต่ละชนิดแล้วผมก็อยากรู้แล้วสิครับว่าถ้าเผาออกมาแล้วหน้าตาและรสชาติจะเป็นอย่างไรกันนะ
ไปครับไปตามเจ๊ตาไปดูการทำมะพร้าวเผากันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะก็ต้องมีเชื้ออยู่ก้นหลุมอะค่ะ
ใช้ฟืนใช้ไม้น้ำ ไม้อะไรอะ ฮะเจ๊ ใช่ ใช้ใช้ ฟืนไม้ทั่วไปตามสวนนี่แหละค่ะ

เออก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็กลับกลับลูกได้แล้วอะค่ะ
และอย่างมะพร้าวน้ำหอมกับมะพร้าวน้ำหวานเนี่ย
การใส่ไปเนี่ยอะไรสุกก่อนกันฮะ

การเผามะพร้าวของเจ๊ตาเนี่ย
จะใช้ฟืนจากต้นไม้ที่หาได้จากในสวนนั่นแหละครับ
ผสมกับกาบมะพร้าวแบบนี้
เริ่มแรกก็ใส่ฟืนลงไปแล้วตามด้วยมะพร้าว
แล้วปิดทับด้วยกาบมะพร้าวอีกทีหนึ่ง

จะใช้ควันไฟในการสุมมะพร้าวให้สุก
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
มะพร้าวเผาก็จะเปลือกไหม้จนเป็นสีดำ
การจะดูว่ามะพร้าวลูกไหนสุกได้ที่แล้ว

เวลาเราดูเนี่ยเราดูยังไงว่าลูกนี้มันได้ที่แล้ว
ก็จิกเปลือกดูอะค่ะถ้าเปลือกมันหลวมๆอะ
แบบว่ามันไม่หนืดอะค่ะอ่า

หรือว่าขั้นตอนที่สองก็คือว่ามันจะมีปิง

เนี่ยค่ะมันงัดไม่ขึ้นนะงัดไม่ออกคือว่ายังไม่สุกยังไม่ละอุ

ว้าวมะพร้าวเผาได้ที่แล้ว
มาถึงไฮไลท์เด็ดแล้วล่ะครับ
ที่ร่ำลือกันว่าเจ๊ตาสามารถปอกมะพร้าวเผาร้อนๆแบบนี้ได้ด้วยมือเปล่า
เจ๊จะจริงหรือไม่ไปดูกันเลย
นี่ครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนต่อไปปอกมะพร้าวด้วยมือเปล่าครับ
ดูฮะปอกมะพร้าวมือเปล่าแบบนี้ประมาณกี่ปีแล้วฮะ

เดี๋ยวลองมั่งดีกว่านี่ลองแบบใส่ถุงมือนะ

จ้าใช่ ปาด ปาดก้นก่อนค่ะจะงัดไม่ค่อยออกอะค่ะนะคะกดลงไปเลยค่ะ เริ่มจากตรงไหน ดีฮะ
นั่นแหละค่ะอะค่ะแล้วก็ ทิ่มเลย ทิ่มเลย อ่าอะ ทิมเลย ชึบ

ยิ่งงัดออกมาควันยิ่งละอูเลยนะฮะนี่ขนาดใส่ถุงมือนะครับคุณผู้ชม
เจ๊ครับอันนี้ต่างกันยังไงบ้างครับสำหรับน้ำหอมกับน้ำหวาน
น้ำหอมวันนี้จะขนเยอะนะคะมันจะ ปอกยากนิดนึงขนมันเหนียว อืม
แต่พันน้ำหวานนี่เขาจะร่อนเลยค่ะเปลือกมันหลวมฝ่าน้ำหอม
ถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะมากินมะพร้าวแบบนี้ทำยังไงฮะ
มาร้านเจตาสี่น้ำนะคะ อยู่เส้นตลาดน้ำบางน้อย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเจมากเลยนะครับ
โอ้โหน้ำหอมน้ำหวานอะไรเพลินไปหมดเลย
อยากกินนะไม่ต้องไปเผาเองนะไปซื้อร้านเขาดีกว่า
ให้เจ๊ตาช่วยแหวกให้ดีกว่านะช่วยแกะให้โอ้โหนับถือความสามารถเลยจริง

ช่วงนี้มาดูเรื่องราวของอุบัติเหตุกลางท้องทะเล
โอ้โห มรสุมเข้า เพราะว่าฝนตก
เราคุยกันมาหลายวันแล้วคุณผู้ชมว่าต้องระมัดระวังกันด้วยล่าสุดเนี่ยนะคะ
เรือเนี่ยอับปางกลางทะเลแต่เคราะห์ดีหน่อยค่ะ
ว่าลูกเรือและไตเรือเนี่ยรอดชีวิตกันค่ะ
โอ้โห ลอยคออยู่อย่างเงี้ย คุณคะ
เก้าชั่วโมงค่ะคุณชนะ เก้าชั่วโมง
เนี่ยค่ะเกาะทุ่นลอยคออยู่แบบนี้ข้ามคืนเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นนาทีชีวิตของลูกเรือประมงและไตเรือรวมเจ็ดคนค่ะ
เกาะกูดจังหวัดตรากนะคะจังหวัดตราดค่ะหลังจากที่เรือประมง
แล้วก็จมลงใต้น้ำในช่วงเวลาสามทุ่มของวันที่สิบสองกรกฎาคม
จนกระทั่งช่วงสายของเมื่อวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้นำเรือต่อสองสองเจ็ดออกไปช่วยเหลือแล้วก็นำมาส่งขึ้นฝั่ง
จากนั้นก็พาผู้ประสบเหตุส่งโรงพยาบาลเพราะแต่ละคนอ่อนเพลียมาก

คืออยู่บนท้องทะเลเก้าชั่วโมงข้ามคืนนะคะ
จริงฮะเอาไปถามเขาหน่อยว่าในช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นายอัศวินใจซื่อไตเรือเล่าว่าตอนนั้นเกิดพายุคลื่นลมแรงและฝนตกหนักเลย
ตัวเขาตัดสินใจจอดเรือทอดสมอแล้วนะขณะที่ลูกเรือนะครับ
ตอนนั้นเขาบอกว่ากำลังหลับอยู่แล้วอยู่น้ำมาทะลักเข้ามาในเรือ
คาดว่าสาเหตุมาจากที่ใดปั๊มน้ำมันไม่ทำงานจนทำให้เรือจมลงสู่ก้นทะเลในที่สุด
ปั๊มน้ำไม่ทำงานเนี่ยน้ำมันก็เลยไม่มีทางออกมันก็ทำให้เรือหนักแล้วก็จมในที่สุดเนี่ยนะคะ
แต่ว่าก่อนที่เรือจะจมเนี่ยไตเรือได้ใช้จังหวะช่วงสั้นโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่

แล้วทุกคนเนี่ยก็พยายามที่จะว่ายน้ำมาเกาะทุ่นเพื่อเอาตัวรอดและลอยคอรอความช่วยเหลือทั้งคืน
หมดด้วยแรงนะคะแต่ละคนก็สู้สุดชีวิตอะแต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ช่วยไว้ได้ทันค่ะ
ดีนะโทรแจ้งไว้ก่อนก่อนที่เรือจะจมอะ
คลื่นลมแรงนะครับฝนตกหนักด้วยปัญหาคือแพแพคาเฟ่อะ ที่ลอยอยู่กลางทะเลน่ะ ค่ะ
เขาต้องรีบพานักท่องเที่ยวเข้าฝั่งใช่ไหมล่ะเพราะมันอันตรายแล้วใช่
แต่เรือกู้ชีพนี่คือวินาทีที่เรือกู้ชีพเนี่ยกำลังจะมารับนักท่องเที่ยวนะ
แต่พวกเขาไม่สามารถเทียบเรือรับได้
คลื่นมันสูงเอาดูสิสูงแค่ไหน วูบวูบอย่างนี้เลยอะ
แล้วมันจะลงเรือไปยังไงอะคะ ไปดูวินาทีนั้นครับ

คืออย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เนี่ยนักท่องเที่ยว
เวลาเขาไปพัทยาเขานิยมจะไปเที่ยวแพร่คาเฟ่
ที่มันเหมือนกับว่ามีให้ได้ตกหมึกสดสด อ่า
นี่แหละครับค่ะตรงนี้นี่แหละครับเออ
เกิดเหตุเพราะว่าอะไรคลื่นลมมันแรง ค่ะแล้วมันก็เลยทำให้
ไฟดับด้วยฝนตกด้วยอ้าวคราวนี้ดับก็เสียหาย
ก็ตกออกตกใจกันไป นี่เป็นช่วงวินาทีที่ตอนนั้นเนี่ย
ยังมีไฟอยู่นะ นี่แล้วดับแล้ว นี่ไง ตอนนั้นอะ
แล้วคุณดูนะแพร่ที่อยู่ข้างแล้วก็ที่มีเรืออยู่ตรงกลางน่ะ
มันมาชนกัน มันคลื่นลมแรงมากทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
อยู่ในแพร่เริ่มกลัวแล้วไงว่าจะเกิดอันตรายอะ ชนกันอย่างเงี้ยครับ
คอไม่ดีเลยอะค่ะ นักท่องเที่ยวก็เลยให้เจ้าของแพร่เนี่ย ใช่
เรียกเรือกู้ชีพมารับจะได้กลับเข้าฝั่ง
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นไปซึ่งทางเจ้าของแพร่ก็รีบประสานให้กับเรือกู้ชีพมานะคะ
แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วแหละ เรือไม่สามารถที่จะเทียบแพร่ได้
เนื่องจากคลื่นมันสูงลมพัดแรงมากก็ขับวนไปวนมาหลายชั่วโมงอะค่ะ
ต้องอยู่ในแพร่ที่ไฟดับกันไปสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้ประสบเหตุ
อยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมง ท้ายที่สุดแล้วกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย ระทึกนั่นน่ะ
แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ส่วนใหญ่แพร่เขาก็จะมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งแหละ
ส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่แพร่เล็กหรอกมันจะเป็นแพร่ใหญ่

เออแต่ว่าช่วงนี้มันเพลินเผอิญมรสุมมาคลื่น

เรื่องนี้ฮะภาวะกันทั้งหมู่บ้าน
ทางเหนือหน่อยเชียงใหม่

แล้วเจอกับชายคลั่งคนนี้ครับ
ไปเข้า

หาบ้า ถ่ายอะไร
ไม่ได้ถ่ายครับ ออกมาเจอกัน

นี่ตะโกนเข้ามาบอกถ่ายทำไมถ่ายทำไม

บ้านแม่สาน้อยตำบลแม่สาอำเภอแม่ริม จังหวัด เชียงใหม่ไม่ได้ถ่ายครับ

ชาวบ้านเขาก็แจ้งให้ตำรวจช่วยระงับเหตุที
เพราะหวั่นว่าชายคนนี้เดี๋ยวจะมาสร้างความวุ่นวาย
เดี๋ยวจะเป็นอันตรายแก่คนในหมู่บ้าน
เรื่องของเรื่องผู้ชายคนนี้เมา
เมาเหล้าอารวาสคุ้มคลั่ง

แถมที่ตัวเขามีอาวุธมีดในมือด้วย
ตำรวจฮะก็ไปนะ
ตำรวจภูทรแม่ริมฮะเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุก็พบว่า
ผู้ก่อเหตุกลับเข้าบ้านพักแล้ว

ส่งเสียงท้าทายอยู่ตลอดเวลา
แล้วพอตำรวจสพแม่ริมเนี่ยเดินทางมาตรวจสอบเนี่ยนะคะ

โวกเวกโวยวายส่งเสียงไปทั่วเลยอะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปเจรจาดีบอกว่า
ให้ผู้ก่อเหตุสงบสติอารมณ์ไปก่อน

ค่อยคุยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปนอนที่โรงพักให้ใจเย็น
แต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยต่อรองบอกว่าจะขอนอนรอภรรยาที่บ้าน
เขากลัวเมียเรื่องเรื่องอะ บอกว่าถ้าไปโรงพักต้องบอกเมียก่อนนะต้องขอก่อนถ้าถ้าเมียอนุญาตให้ไปโรงพักค่อยไป ดูดีนะ เอายังไงต่อ
แล้วก็รับปากรับคำกับตำรวจว่าผมจะไม่ออกไปสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้านแล้ว
พอตกลงกันได้ตำรวจก็กลับค่ะ

ห้ามออกมาเนาะ ถ้ายิงออกมา ครับ ไม่ได้ผมอยากให้ฟังว่าประเด็นเนี่ย ผมฝากเอาเข้าเตฮือโป้ ฟังแล้ว
เออ แล้วพรุ่งนี้ ออกไหมเหรอ นอน ผมจะรับบ้าน ผมจะรับบ้านพี่ใหญ่พี่ใหญ่ผมรับบ้าน เออ เอ๊ะผมจะนอนบ้าน

ชาวบ้านบอกว่าอุ๊ยคุณตำรวจอย่าเพิ่งไปเลย

รอจนกว่าเมียเขาจะมาหรือญาติจะมา

คุณตำรวจเขาก็เลยจัดชุดดูแลคุ้มครองชาวบ้านอยู่นะคะ
โอ้โหเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ที่สุดเราก็ต้องพึ่งพาคุณตำรวจให้ช่วยนี่แหละ

สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในระแวกนั้นนะ

ธานีอ่าจอมโจรใบฝรั่งเฮ้ยยังไงทำไมเกิดอะไรขึ้น มันมีที่มาคือโจรคนนี้ก่อนที่จะ
ไปขโมยของเนี่ยเขาต้องเด็ดใบฝรั่งมาถูถูทาทาตัวก่อนเหตุผลเพราะอะไร

ลักษณะก็เป็นผู้ชายรูปร่างสันทัศน์

เขามาจอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งซึ่งเปิดเป็นร้านตัดผมในหมู่เจ็ด
คุ้มศรีพดุงเขตเทศบาลเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คนร้ายจอดรถปุ๊บเดินลงไปที่ต้นฝรั่งก่อนเลยค่ะ

ต้นฝรั่งเนี่ยปลูกอยู่ข้างบ้านไงเขาก็เด็ดใบฝรั่งมาแล้วก็ถูถูถูฝ่ามือ
จากนั้นค่ะเขาก็เข้าไปในบ้านหลังนั้น
เสร็จแล้วก็งัดประตูบ้านไปขโมยเงินเจ้าของบ้าน
นี่เนี่ยจังหวะที่เขาเด็ดใบฝรั่งมานะคะครับ
แล้วคุณเชื่อไหมว่าเขาขโมยกระเป๋าเงินไปเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามากมายนะ
บาทแต่แต่มันมีเอกสารสำคัญของทางราชการติดไปด้วยไง
พอเขาขโมยของได้เสร็จก็ออกจากบ้านไปอย่างใจเย็นนะคะ
ในช่วงฟ้าสางสว่างแล้วอะค่ะโดยใช้เวลาก่อเหตุสิบห้านาทีคุณชนะ เออ อืม
ไปถามคนนี้นะครับนางสาวพัฒระอายุสามสิบเอ็ดปีภรรยาของเจ้าของบ้าน
บอกแบบนี้นะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนร้ายบุกมาขโมยทรัพย์สินในบ้านของเธอ
แต่เนี่ยรอบที่สามในรอบปีแล้ว โอ้โหยังไม่ทันจะหมดปีนี่โดนไปแล้วสามนะ เฮ้ย
ไม่แน่ใจคนเดียวกันหรือเปล่าเธอบอกว่าครั้งแรกช่วงต้นปีหกห้า
ถูกขโมยเงินในไซนำโชคหน้าร้านตัดผม น่าจะใส่เงินเอาไว้ไง อ๋อ
เป็นเคล็ดไง เป็นเคล็ดไงอะขโมยไปเนอะ
ส่วนครั้งที่สองเดือนพฤษภาคมถูกขโมยกางเกงใน เฮ้ย
กางเกงในก็โดนขโมยมาแล้ว แล้วครั้งล่าสุดกับไอ้ครั้งที่เห็นในภาพนั่นแหละ โอ้
คนร้ายเด็ดใบฝรั่งถูมือเนี่ยแล้วก็ไปขโมยของ
แล้วคาดการณ์นะว่าไอ้ที่ต้องเด็ดใบฝรั่งเนี่ยจะกลบกลิ่นตัว
ป้องกันไม่ให้ตำรวจตามเจอปะโถตำรวจเขาไม่ใช่ดมกลิ่นตามหาผู้ร้าย เฮ้ย
ยังไงแปลกนะ มันเป็นเคล็ดเป็นความเชื่อของคนก่อเหตุไง
คุณผู้ชมมีความเชื่อแบบนี้บ้างไหมคะ?
หรือใครมีแสดงความคิดเห็นได้เลยนะอืมนอกจากนี้แล้วนะคะ

หลายอย่างแล้วก็ไปกินของในตู้เย็นด้วยคุณ

โอ้โหใจเย็นสักขนาดนี้ชาวบ้านบอกอยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้
ขอให้ตำรวจตามคนร้ายจับให้ได้สักทีเถอะ
เพราะชาวบ้านเท่านั้นหวาดภาวะไปหมดแล้วอะค่ะ

ล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมฮะนายท็อปสามีของเจ้าของบ้าน
ก็รีบนำหลักฐานก็คือคลิปก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไปแจ้งความกับทางตำรวจสภบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีแล้วนะ
แล้วตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้ว
เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
แต่เรื่องเด็กใบฝรั่งนี้ต้องมาพูดถึงกันหน่อยนะ
ค่ะเพราะว่าอะไรคะคือคนร้ายเนี่ยเขาก็มีความเชื่อของเขา
ว่ามันอาจจะช่วยกลบกลิ่นได้หรือเป็นเรื่องของความเชื่อว่ามันจะบังตา
หรือทำให้ตำรวจไม่รู้ก็ไม่รู้อะมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
เอาคิดถึงความเป็นจริงสิใบฝรั่งมันก็คือใบฝรั่งใช่ไหม
กลิ่นเฉพาะตัวแหละแต่มันก็คงไม่ได้ช่วยทำให้ตำรวจจับไม่ได้หรือเปล่า ต่อให้เด็ดจนหมดต้น มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ เออแปลกดีแปลกดีนะคะแต่ไม่ไม่ต้องห่วงหรอกหลักฐานมีแล้ววงจรปิดมีพยานหลักฐานมีนะคะ
รูปภัณฑ์สันธารก็ชัดคุณตำรวจบอกรู้ตัวแล้วดิ น่าจะจับตัวได้เร็วๆนี้แล้วก็ได้ดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ อะเรื่องของโจรยังไม่หมด ครับ ยัง
โจรโจรเนี่ยนะคู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่ากรรมตามสนองอย่างไวเป็นเพราะอะไร
โดนจับคาที่เลยเออ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภขอนแก่นเข้าควบคุมตัว
นายอภิวัฒน์วงชัยอายุยี่สิบแปดปี
และนายชาติชายคำบอลพิทักษ์อายุสามสิบสามปี
คู่นี้นี่แหละที่บริเวณทุ่งนาใกล้กับรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านเตานอตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

ทั้งนายอภิวัฒน์แล้วก็นายชาติชาย
กำลังร่วมกันใช้ประแจถอดล้อรถไถนาที่ขโมยมาจากชาวบ้าน
เรียกได้ว่ากำลังชำแหละรถไถนา
สุดท้ายเนี่ยแล้วพอเจอตำรวจพยายามจะหนีคือ
เตรียมจะซิ่งรถกระบะหนี
แต่รถกระบะของเขาที่ใช้ก่อเหตุนั้นติดลม

โอ้ก็เลยโดนจับแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
การเป็นโจรเป็นขโมยเนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วเห็นไหม
สุดท้ายก็กรรมตามสนองไวมากจริงนะคะ
คือเคสนี้นะคะบอกว่าถูกจับได้พร้อมกับของกลางแบบจังเลยค่ะ
มีกล่องประแจที่ใช้ก่อเหตุรวมถึงรถกระบะแต่งซิ่ง
ทะเบียนผอพึ่งชชิงสองสองสี่สามขอนแก่นคันนี้ด้วย
เอาไปฟังเหตุผลหน่อยทำไมมาขโมยแบบนี้ฟังแล้วมันน่าเจ็บใจ

คือผู้ต้องหาทั้งสองคนสารภาพว่าที่มาขโมยเนี่ยนะ
ต้องการจะนำเงินไปใช้จ่ายเที่ยวเตร

ไปเที่ยวเตร่คำว่าเที่ยวเตร่เนี่ยคือมันคือเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น

แล้วดูสินั่งหน้าเจือนหน้าเศร้าเลย

ถูกจับแล้วก็แจ้งข้อหาก็คือร่วมกันพยายามรักทรัพย์
โดยใช้ยานพานะแล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตาม

อืมเนี่ยทำดีได้ดีทำชั่วได้

ฮ่องกงที่ว่าคือฮ่องกง
กงขังอะ กงขังสิคะนะรับโทษกันไป ถูก
เอออะเล่าให้ฟังกันต่อถึงเรื่องราวของโจรขโมย
ตั้งชื่อให้ว่าโจรสายเขียวแล้วกันคุณชนะ โจรสายเขียว
จรสายเขียวก็คืออะไรเขียวมาจากใบกัญชา
ช่วงนี้กำลังฮิตไงดูเนี่ยมาถึงปุ๊บก้มหยิบเอาเลย แล้ว
เจ้าของบ้านเขาบอกเอ้ยเพาะอยู่ตั้งนานอยู่ดีมาฉกไปได้ไง
เขาเลี้ยงนะประคบประงมราวกับลูก ก็นั่นสิคะ
แล้วจู่จะขับรถมอเตอร์ไซค์มาจอดเทียบ
แล้วก็ก้มหยิบทั้งกระถางไปแบบนี้

วงจรปิดบริเวณหน้าร้านกาแฟริมถนนช่างเขี้ยนตำบลช้างเผือก

บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ซึ่งเป็นหลักฐานชั้นดีเลย
จับภาพโจรสายเขียวอ่าเป็นผู้ชายอายุสักยี่สิบปีนี่แหละ
ขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวมาจอดหน้าร้านแล้วก็ขโมยไปแบบนี้แหละค่ะ
โอ้ยต้องบอกงี้เลย

ทำไมถึงเอากัญชาของฉันไปได้

นายวสันวีรหอมเจ้าของร้านบอกว่าหลังจากรัฐบาล

ล็อกแล้วอะเนาะ เขาก็หาเมล็ดพันธุ์มาเพาะนั่นแหละ ก็ปลูกเอาไว้ในกระถางก็นำมาวางไว้หน้าร้านเพราะอะไรมันโดนแดด ใช่ไหมล่ะ ต้นไม้มันต้องการแสงแดด ก็วางเอาไว้อย่างนี้ ซึ่งในวันเกิดเหตุวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมาฝนมันตกเขาก็เก็บต้นกัญชาไว้ในค่ะ เออมันต้องมันต้องมีแสงแดดมันถึงโต ค่ะ อืม ร้านนะเหลือวางไว้เพียงแค่ต้นเดียวที่ถูกขโมยไปนั่น แหละ โอ้ โหแล้วเบื้องต้นเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่คุ้นหน้าผู้ก่อเหตุเลยแ ต่คาดว่าน่าจะ เฮ้ย

เขาคงไม่ข้ามจังหวัดมาขโมยที่นี่หรอก

เออก็คาดเดากันไปไงเพราะว่าเมื่อย้อนดูภาพวงจรปิด

ผู้ก่อเหตุได้ขี่มอเตอร์ไซค์วนมาดูแล้วรอบหนึ่งก่อน

แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยมีคนอยู่ในร้านไง

เลยอาจจะไม่กล้าก่อเหตุก็ขับรถผ่านไป
จากนั้นไม่นานไม่เกินห้านาทีวนรถกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พอเห็นว่าปลอดคนก็เลยก้มหยิบเอากระถางกัญชาไปนี่แหละค่ะ
ด้วยความที่ว่าเจ้าของเขาก็เหมือนก็เปิดร้านกาแฟนะตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ

นายวสันยังฝากไปถึงหัวขโมยนะ

ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้แจ้งความ

ไม่เกรงใจหนวดเขาเฟิ้มของพี่เขาเลยนะ
แกบอกว่าแกใจดีอารมณ์ดีและอยากจะให้โอกาสกลับใจนะ

แต่ถ้าไม่มาคืนแล้วก็แล้วถ้าอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา

อ่าเพราะว่าเขาก็บอกเอาจริงไอ้ต้นกัญชาเนี่ย

แต่ก็เป็นทรัพย์สินของเขามันมีคุณค่าทางใจ
กว่าเขาจะปลูกรดน้ำประคบประงมมานะเขาก็รักของเขา
คนที่ปลูกกัญชาจริงเขาดูแลเขารักยังกับลูกนะ

ลดน้ำไปรูปใบรูปใบลูกเอ้ยโตไวนะลูก

มาจะได้อารมณ์ดีด้วยกันลูกเอ้ย

เออแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของราวของการปลูกพืชผักสมุนไพร

เออคนชอบก็ชอบแหละแต่ว่าก็คือใช้ให้มันถูกทางแล้วกัน
แต่กรณีนี้ก็คือว่าขโมยไงนะ
ถ้าจับตัวได้ก็ต้องรับผิดกันไปตามระเบียบนะคะ
ครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า

บรรดาสาวโสดหรือหนุ่มโสด
ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีโอกาสแล้ว
แสงสว่างมาแล้วกับวิธีในการขอแฟน
ขอยังไงให้ได้แฟนไปดูฮะ

อ้าวเนี่ยส่วนใหญ่เขาไปขออะไรกันล่ะ

เนี่ยแล้วกลัวจะอธิบายกับทางองค์ท่านไม่ชัดเจน

ที่สำคัญหน้าที่การงานขอแบบนี้

ส่วนนิสัยขอให้เป็นแบบนี้

หรือมีบ้านก็ดีเหมือนกัน
คุณสมบัติอะไรที่ต้องการคือบอกท่านไปเลยถูกไหม
คือมันเหมือนเป็นรูปภัณฑ์สันธารเลยนะ

ชาวเน็ตเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป
ต่างนานาขำบ้างฮาบ้างเศร้าบ้างดราม่าบ้างก็มี

บางคนบอกสรุปสรุปพระตีให้ไปแก้สไลด์มา present ใหม่
เพราะว่าที่ทำมามันยังยากไป
มันดูงุนงงอยู่มันดูไม่ชัด
แต่บางคนบอกขอให้ปังขอให้สมหวัง
บางคนบอกพระตรีคือประธานบริษัทแล้วหนึ่ง
ต้องพรีเซนต์ต้องพรีเซนต์ให้ท่านทราบนะคะเออ

ค่ะความเชื่อว่าขอแล้วจะได้ใช่ไหมเออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเออไปขอแล้วได้จริงหรือเปล่า

ว่าหลายคนถ้าอยากได้คู่เนี่ยก็ไปขอกับท่าน
ก็มีทั้งสมหวังแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แต่ก็เชื่อว่านี่คงจะเป็นคอนเทนต์น่ารักที่ให้เราได้ดูกัน
หรือบางคนนะเคยไปขอนะได้มาแล้ว

ไม่รู้เหมือนกันเอางี้ละกันดูแล้วเป็นความเชื่อดูขำนะคุณผู้ชมนะ

เมื่อผัวเนี่ยนะคะทำอะไรลับหลังที่ไม่ดีกับเมียเนี่ยแล้วโดนจับได้
มันก็ต้องเจอเจออะไรแบบนี้ล่ะค่ะ
นี่ไง แหม เออดูเหมือนกำลังที่จะทำไมคะ นี่ ซ่านัก โอ้นึกว่าอาจารย์ยิปมัน
นี่ไงโดนตบซะ พอเมียหันมาพนมมือแทบไม่ทัน
คุณเคยดูไหมนะอาจารยิปมันหนัง
เออคือจะต้องมีการแบบว่าทำท่าอะไรมากมาย
เนี่ยฮะแบบมวยจีนแบบโบราณเลย รวมพลัง
ยิบมันเจอยิบเมียเขาให้ พนมมือยิบเลย
แต่พี่คนนี้อยากให้ไปอุดหนุน
แกขายโจ๊กอยู่แถวปฐุมปฐุมธานี
น่าจะแบบว่าคลองรังสิตนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ

ใช่เพื่อนคุณคนเดิมหรือเปล่า
ใช่ เปล่า คุณอ่าน ถูกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้ทะลึ่งนะชื่อเขานะ

แต่ผมไม่ได้ทะลึ่งนะผมอ่านตามนี้จริงนะ
เออเอาเอาเถอะก็ยังไงตามไปดูนะคะ

โจ๊กแกบอกว่าอร่อยมากแต่ผมยังไม่เคยไปกินนะแต่มีคนเล่าให้ฟัง
ค่ะไปมีโอกาสไปกันคุณชนะ

สิงโตตัวนี้เขาบอกว่าน่ารักจริงไม่ได้น่าเกงขามเลย

มันกระโดดเข้าใส่นักท่องเที่ยวอย่างนี้เอาดูดูดู โอ้โห
มันนัวเนียคลอเคลียร์แบบนี้ประหนึ่งว่าเป็นลูกแมวเมียวตัวเล็ก

มันจะไม่มีแผงขนแผงคอใหญ่

เดี๋ยวนี้เขาเที่ยวแบบใกล้ชิดอย่างนี้เลยเหรอ

ก็ไม่ได้แนะนำว่าที่อื่นทำแบบนี้นะ

ใช่เอาให้ดูความแปลกของโลกใบนี้มันมีอะไรแปลกให้ได้ติดตามกันด้วยนะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะส่งไลน์มาคุยมีแฟนประจำเราอ่านทุกข้อความเลยนะคะ

ส่วนตอนนี้เราจะให้คุณผู้ชมได้ดูความน่ารักของแม่ไก่กับน้องแมวค่ะ

ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออน
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ